เมื่อถามว่าอ้าวบุคลากรทางการแพทย์วันนี้

เพื่ออะไรก่อนอย่างแรกเมื่อวานเราบอกไปแล้ว
เพื่อไว้อาลัยสำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด

คนติดเชื้อคนเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยกี่พัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งยื่นรายชื่อเรียกร้องให้เปลี่ยนวัคซีน
วันนี้คุณหมอเข้าไปที่สภานะฮะ
ตอนนี้เรามีม้าอยู่สองตัวสามตัวชิโนฟาร์มด้วยเนี่ย
ซึ่งในแพทย์อุดมนะฮะกชินทรในฐานะที่ปรึกษาสอบคอเนี่ยเขาบอกว่า
เขารับฟังเสียงของบุคลากรทางการแพทย์ยืนยันว่า
ให้ความสำคัญกับทีมแพทย์เพราะอะไรฮะ
ตอนนี้ทีมแพทย์ทำงานอย่างหนักมากแล้วก็มีความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องสร้างขวัญและกำลังใจแต่ไม่สามารถ
ใช้งบประมาณเงินกู้มาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้
เงินที่เรากู้มาเนี่ยเรายังมาใช้ตรงนี้ไม่ได้
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวรายงานว่า เราไปที่โคราชเพราะตอนนั้นเนี่ยโคราชเขาบอก
สมมุติคุณเป็นชาวโคราชคุณติดโควิดกลับบ้านเราเถอะ
บ้านเรามีเตียงบ้านเรามีโรงพยาบาลถูกต้องไหมฮะตอนนั้นเขาว่าอย่างนั้น
วันนี้โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาพบว่ามีทีมแพทย์
พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ออกมาสวมใส่ชุดดำกันนะฮะ
วันนี้แล้วก็บางคนที่ไม่ได้ใส่ชุดดำก็จะผูกโบลิปบิ้นสีดำเนี่ย
มาปฏิบัติงานตามปกตินะครับเพื่อแสดงออกเป็นสัญลักษณ์ไว้อะไร
ผู้ติดเชื้อโควิดแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยรวมทั้งเอาจริงจริงที่วันนี้เขาใส่กันเนี่ย
ภาพในการป้องกันเชื้อโควิดทุกสายพันธุ์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอะ
และบุคลากรด่านหน้าโดยไม่มีการรวมตัวประท้วงกันแต่อย่างใดเพียงแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการแสดงออกมา
แต่เขาบอกไฟเซอร์เนี่ยไอ้ยี่สิบล้านโดสเนี่ยก็น่าจะไม่ต้องจ่ายเลยใช่ไหมกัญชัย

ซึ่งมันก็มีคำถามไงคือทั่วโลกอะ
ก็น่าจะมีประเทศไทยหรือเปล่าที่คนอะ
จะต้องซื้อซื้อวัคซีน
อืมแต่ว่าตอนแรกก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นข่าวเรื่องของ

แล้วก็เหมือนกับมีเอกสารหลุดออกมา

ว่าไม่อยากอย่างเพิ่งไปฉีดให้กลุ่มที่๓

เรื่องของซีโนแวคว่าแบบมันไม่มีคุณภาพหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ตอนแรกบอกจะไม่ฉีดให้กลุ่มที่สามกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์

คือคือคือจริงแล้วจะใช้คำว่ายอมฉีดไม่ได้เพราะว่า

แต่ว่าไอ้ข้อความที่มันออกมาเนี่ยตอนนั้นมันเป็นแค่

ยังไม่ได้มีการใส่ลงไปแล้วผ่านการอนุมัติ

บุคลากรด่านหน้าเนี่ยคือสำคัญมากไง

อย่างเช่นทุกวันนี้เรามานั่งคิดกันว่า
เอ๊ะทำไมเตียงถึงไม่พอแล้ว

ในการสมมุตินะติต่างสิบมีสิบคน

อันนี้คือคือมันก็เลยกลายเป็นเป็นประเด็นสำคัญว่า
ถ้าอย่างนั้นเราต้องใส่เสื้อเกราะให้เขาไง
คือถ้าเกิดจะทำอะไรไปข้างหน้าเนี่ยมันทำได้แต่คนขับเคลื่อนอะ
คนขับเคลื่อนก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาดูแลคนป่วยคนเจ็บหรือพวกเราเนี่ย
เราก็ต้องใส่เสื้อเกราะให้เขา คนที่ไม่เป็น ก็ก็ก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเออ
คืออะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแต่ถ้าคนที่เป็นเนี่ยมันจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะ ถูก
คนที่เขาติดโควิดเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันทรมานนะแล้วคนต้องไปดูแลเขาแบบอย่าง
อย่างอย่างใกล้ชิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้เพราะฉะนั้นก็คือต้องต้องใส่เสื้อเกราะให้เขาอะมันจำเป็นอะ
ซึ่งวันนี้ก็มีหมอคนหนึ่งที่เขาออกมาแย้งก็คือหมอจากราชวิทยาลัยจุฬาพร
นะฮะนายแพทย์คุณหมอนิธิเนี่ย ที่เขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยยังไม่ได้ฉีด
ก็ควรจะให้ประชาชนหรือเปล่าปรากฏว่าทัวร์ก็ไปลงที่หมอนิธิ
หมอนิธิเขาก็ออกมาพูดเลยนะฮะว่าจริงแล้วสิ่งที่เขาอธิบายไปเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาดูแคลนใครหลังโพสต์ค้านฉีดไฟเซอร์ให้กับด่านหน้าเนี่ย
คุณนายแพทย์นิธิมหานลเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวครับชี้แจงหลังจากเกิดประเด็นดราม่าทัวร์ลงอย่างหนักเลยเนี่ยนะครับ
จากการโพสต์คัดค้านการฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามเนี่ย
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า พร้อมทั้งต่อว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกเกินไป
มีหมอพยาบาลไม่พอใจกับคำว่าเห็นแก่ตัว
ว่าวัคซีนที่รอหวังน่ะอีกนานครับกว่าจะมานะครับระวังระหว่างนี้ป้องกันตัวเองเต็มที่มีสติอย่าประมาทอันนี้คือล่าสุดที่นายแพทย์นิธินะฮะมหานนท์เขาออกมาโพสต์อย่างนี้
เนาะ อืม เนี่ยก็เลยเป็นเป็นสองมุมมองสองประเด็น มุมหนึ่งก็กำลังมองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มุมเขาจะมองแบบนี้ว่าให้คนอื่นก่อนก็ได้
เพราะว่าบางคนก็ยังไม่ได้ฉีดเลยอะไรอย่างนี้ก็คือมีสองมุม
ก็แล้วแต่มุมมองว่าใครจะคิดอะไรแบบไหน

ผมเข้าใจแล้วก็เคารพในสิ่งที่ทางอาจารย์นิธิท่านบอกนะ
แต่ในมุมผมผมก็มองอีกมุมนึงผมก็มอง
ว่าบางครั้งการฉีดวัคซีนก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ให้
ไม่ติดนะเอ่อแต่ทีเนี้ย ผมว่าการขับเคลื่อนอะวันนี้
คือผมว่ามันขับเคลื่อนโดยบุคลากรทางการแพทย์จริงจริงอืม
เพราะฉะนั้นผมว่าเขา น่าจะต้องเป็นอันดับหนึ่ง
มันมีสายพันธุ์กลายพันธุ์เยอะ มันกลายพันธุ์เยอะมาก คุณหมอเริ่มติดไปทีละคนสอง
สามคนใช่อืม มันหนักจริงจริงอะตอนนี้จะเอาอยู่ยังไงยังไม่รู้เลยอะ เพราะว่าเพราะสุดท้ายแล้วบุคลากรทางการแพทย์อะ
เขาต้องอยู่ในพื้นที่เขาต้องเจอคนที่เป็นโควิด แต่ว่าคนที่ยังไม่ไม่ได้ฉีดเนี่ยคือคือก็อาจจะต้องแบบ ป้องกันตัวเองอะแล้วเดี๋ยวมีมีวัคซีน
มาก็รีบฉีดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้นะคือผมก็ลำบากใจในการพูดเหมือนกัน
เพราะมันเป็นเรื่องของสองมุมมองอะแต่มุมของผมเองในความรู้สึก
ผมเองผมว่า แพทย์พยาบาลบุคลากรทางแพทย์ที่เขาเป็นด่านหน้า
ผมว่าเขาเขาสำคัญอะ ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีช่วยบอก
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์เนี่ย
ก็ขึ้นอยู่คนเดียวคือนายกก็รอว่านายกเนี่ย
เขาจะเป็นคนตัดสินใจยังไงเพราะว่าถ้าสมมุติสั่งล็อกดาวน์ปุ๊บ